คุณผู้ชมมาดูกันที่นักแสดงและอีสานดีกว่านะคะ

คนนี้บอกเลยว่าเข้าสู่สายมูตัวจริง

เรื่องนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริง
เพราะนอกจากจะชอบตระเวนทำบุญตามวัดตามวา
แถบจังหวัดบ้านเกิดก็ไล่มาเลยจ้ะ
โคราชนครพนมสกลนครโอ้โห
ยังชวนหวานใจสาวอาหลีค่ะ
ไปไหว้พระขอพรแล้วก็ท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างด้วยนะคะ

นอกจากจะช่วยเรื่องงานให้ปังดังตลอดปีนะคะ
ก็มีทั้งหนังละครเกี่ยวพันกันกับเรื่องพญานาคแล้ว

ทำเอาตูมตามกับหวานใจอาหลีเนี่ยสุดแฮปปี้เลย

ไปทำบุญมูเตลูเป็นประจำค่ะ

ว่าเป็นคู่รักคู่บุญลุ้นวิวาแล้วหรือเปล่า
จะมีวัดครูบาอาจารย์ที่เราไปไป
วัดหลวงพ่อที่เราแบบไปทำบุญด้วยประจำ
แต่จริงผมจะชอบไปทัวร์ฝั่งอีสานครับ

นครพนม บึงกาฬอะไรพวกนั้นนะครับ
ไปแบบเพราะว่าแบบเราสายพญานาคเนอะอะไรอย่างนี้

เขานับถืออยู่แล้วครับเขาเป็นคนที่
คือเขาเป็นคนที่อินกับอินกับเรื่องพุทธ
เรื่องวิธีปฏิบัติการใช้ชีวิตที่คือคล้ายผมแหละ

ถือว่าเราก็มีทั้งความเชื่อแล้วก็เรามีศรัทธา

ก็เป็นเพราะว่าเหมือนเขาแสดงความยินดีแหละ
ตอนนี้เราก็ค่อยเป็นค่อยไป

นะคะแล้วก็ที่ไปเข้าออกวัดบ่อยยังไม่ได้หาเลิกนะ

เออนะคะก็แค่ไปทำบุญเฉยนะคะ